คุณผู้ชมพาไปที่สุราธานีก็น่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับยาเสพติดเหมือนกันนะคะ
คือเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะตำรวจได้รับแจ้งว่าพบศพผู้ชายคนหนึ่ง
ถูกยิงตายอยู่กลางถนนค่ะภรรยาของผู้ตายบอกว่าสงสัยมันเป็นประเด็นเรื่องของการค้ายาเสพติด
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเหมือนกับเป็นคนส่งยาขายยาเป็นเอเย่นยา อาจจะค้างค่ายาเสพติดหรือเปล่า
ถูกยิงตายกลางถนนแบบนี้เลยค่ะ
กลางดึกเมื่อคืนนะคะตำรวจสพพระแสงสุราธานีไปตรวจสอบ
ถนนสายบ้านโคกมะม่วงที่อำเภอพระแสงผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสุชาติขวัญเกลื่อนอายุสาม
ถูกยิงตายอยู่กลางถนนเลยค่ะถูกยิงเข้าขมับซ้ายหนึ่งนัด
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ของเขาไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนนะคะล้มอยู่กับพื้น
มีกระสุนปืนที่ยังไม่ได้ใช้อะค่ะ ตกอยู่ที่พื้นด้วยแปดนัด ครับ

ตัวผู้ตายเขาขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านมาที่เกิดเหตุแล้วก็ถูกยิง
มันก็ห่างกันสักประมาณสามกิโลนะคะสองข้างทางมีอะไรก็จะมีสวนปาล์มมีสวนยางอะไรแบบนี้คุณผู้ชม
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะนายสุชาติขวัญเกลื่อนอายุสามสิบปี
คือคาดว่าก่อนจะถูกยิงอะค่ะอาจจะจอดรถจักรยานยนต์แล้วคุยกับคนร้าย
คือเหมือนกับคุยขณะที่กำลังคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่
คนร้ายคงเอาปืนจ่อยิงเลยที่ขมับซ้ายนัดหนึ่งและนายสุชาติก็เลยเสียชีวิตทันที
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุค่ะก็คือถนนในหมู่บ้านจุดที่พบศพตรงนี้นะคะ
ครับเนี่ยกลางวันเป็นแบบนี้มันก็เปลี่ยวนะคะห่างจากบ้านผู้คนสักห้าสิบเมตรได้
ตอนเกิดเหตุฝนตกด้วยตกหนักเลยฟ้าร้องเสียงดังด้วย
ชาวบ้านแถวนั้นก็เลยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
วันนี้ที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปบอกว่ายังมีคราบเลือดอยู่
มีชาวบ้านแถวนั้นให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะว่าช่วงก่อนเกิดเหตุฝนตกหนักจริง
แล้วก็ได้ยินเสียงดังขึ้นตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรดังปั้ง
นึกว่าเสียงหม้อแปลงระเบิด พอวิ่งออกไปดู ครับ
เห็นมีไฟส่องอยู่ในจุดเกิดเหตุ

ชาวบ้านเอาไฟฉายส่องส่องส่องส่อง
เห็นเป็นป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
คิดว่ารถล้มเฉยไม่ได้คิดว่าถูกยิงตายค่ะ
ชาวบ้านเขาก็ช่วยโทรแจ้งกู้ภัย
สักพักถึงจะรู้ว่าอ้าวเขาไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์ล้ม

กระดองปังนี่แหละมันฟ้าเลยโปรมฟ้าเลยเจียง นี่ว่างว่างเลย กี่กี่ครั้ง ครั้งเดียว ตอนนั้นฝนตกด้วย ครั้งเดียวนั่นแหละ ค่ะฝนก็เร่งฟ้าก็เร่ง เราคิดว่าเป็นเสียงฟ้าร้องแทน มันวันนี้ว่าวันนี้ว่าหม้อระเบิด นึกว่าหม้อไฟโดนระเบิด ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
จากบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุมาด้วยนะคะ

เวลาเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
ตอนกลางคืนน่าจะสี่ทุ่มกว่า

จะเห็นรถจักรยานยนต์คันหนึ่งอะนะคะ
คนขี่ใส่เสื้อสีขาวก็คือตัวผู้เสียชีวิต
ขี่สวนกับรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่มาจากฝั่งซ้าย

ทีนี้ค่ะตำรวจสพพระแสงก็เชิญตัวภรรยาของผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำ
ภรรยานี่น่าสงสารนะคะท้องเจ็ดเดือนแล้วอะ

ก็ไปคุยกับตำรวจเขาก็เล่าให้ทีมข่าวฟังด้วย
บอกว่าเมื่อคืนก่อนเกิดเหตุมีสายโทรเข้ามาหาสามี
เหมือนกับถามเส้นทางเหมือนกับนัดแนะ
ว่าให้สามีออกไปหาออกไปเจอ
ไปสักชั่วโมงหนึ่งถึงรู้ว่าสามีถูกยิงตาย
ตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ถูกเคว้งไปหมดเลยนะคะ

ภรรยาเป็นคนบอกเองเลยนะคะว่าน่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติด
เหมือนกับว่าเป็นการทวงเงินค่ายาเสพติดกันอยู่อะค่ะ
เพราะภรรยายอมรับว่าสามีเสพยา
แล้วก็สามีกับเพื่อนเนี่ยรับยามาขายด้วย

แล้วก็เคยได้ยินสามีคุยโทรศัพท์
พอจับใจความได้ว่ามีคนมาทวงค่ายาเสพติด
หมื่นกว่าบาท ก็เอาเรือที่ทำประมง ไปชดใช้แทนค่ายา
แล้วก็ยังไม่ทันได้ชดใช้กันมาเกิดเหตุนี้ซะก่อน
ไม่ทราบเมื่อนะว่ามีปัญหาไก่ตรงไหนมั่ง แต่ว่าก็ไม่ไม่ใช่ว่าคนเกเรอะไรนี่ไม่ใช่ว่าคนวัวโม่หรือว่า
แต่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่ถือว่าดีไม่แต่ว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่เด็ก
ก้าวร้าว อืมอืม มีเรื่องยาไหมจริง เรื่องยามันก็คือปกติคงในหมู่บ้าน

วันนี้ครอบครัวและญาติญาติก็นำศพของผู้ตาย
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดกันหลาอำเภอพระแสงค่ะ
พี่ชายและแม่ของผู้ตายเสียใจมากนะคะ
คือญาติต้องหามไปนั่งสงบสติอารมณ์คอยพยุงกันอยู่เนี่ยค่ะ

แม่ของผู้ตายบอกว่าคือสงสารเป็นห่วงหลานที่ต้องมากำพร้าพ่อ
ก่อนหน้านี้ลูกชายมีภรรยาคนแรก

แล้วก็ติดคุกค่ะ

แล้วภรรยาใหม่คนนี้ท้องเจ็ดเดือน
ก็เลยคุณแม่ของผู้ตายบอกว่าแล้วหลานจะอยู่ยังไง

ลูกชายเขาก่อนออกไปก็ไม่ค่อยได้คุยกันด้วย
ข้าวเย็นได้กินด้วยกันไหมเมื่อวาน?

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะหาเบาะแสนะคะ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อจะดูเหตุการณ์ดูรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
ดูรถคันที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ

ตำรวจบอกว่าโทรศัพท์มือถือของผู้ตายอะค่ะ
ตอนนี้ตำรวจเอามาตรวจสอบแล้วนะคะ

ผู้ตายคุยกับใครบ้าง

ตำรวจก็เลยบอกว่าข้อมูลในโทรศัพท์มือถือของผู้ตายสำคัญมากนะ
ไม่นานน่าจะจับคนร้ายแล้วก็นำตัวมาดำเนินคดีได้นะคะ
จากเรื่องของการฆ่าคนตาย

ขยายผลดูหน่อยว่าผู้ตายคุยกับใครซื้อยาจากใคร